คุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงเที่ยวช่วงกินกันบ้างแล้วนะฮะ
เพราะว่าในช่วงนี้จะเป็นสีสันข่าวกันสักนิดหนึ่งนะครับ
พาคุณผู้ชมไปกินปลากันหน่อยใครชอบกินปลายกมือขึ้น
ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์นะฮะ พาไปที่อุทัยธานี ใช่ค่ะ
นี่คุณโอ้โหเดี๋ยวต้องตัดออกมาก่อนนะฮะ
แล้วก็จะเปิดเนื้อให้ดูว่าเนื้อแน่นและน่ารับประทานขนาดไหน
สำหรับเมนูปลาเผานี้นะครับนี่ครับปลานิลเผาเกลือ อืม ค่ะ
เนื้อแน่นอย่างนี้หวานเลยเนี่ยสดอย่างนี้นะคะ
สดแบบนี้เนื้อหวานหวานอร่อยอร่อยเผาหอมๆนะน่ารับประทานจริงๆหรือว่าจะเป็นเมนูทอดแบบนี้ก็มีนะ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

ห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีชื่ออะไรนะคุณนะ
ห้วยคด เออไม่คุณบอกอะไรนะ

ชิลสบายแบบนี้นะครับ

ก็คือในน้ำผู้ร้อนบ้านสมทอง

และเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัด
อุทัยธานีนะครับส่วนถามว่าเมนูล่ะเมนู

ห้าสิบ บาทถึง แปดสิบ บาท ปลาตัวใหญ่ๆแบบเมื่อกี้นะฮะไปจนถึงราคาหลักร้อย ห้าสิบเนี่ยเริ่มต้น เท่าไหร่นะคะ โอ้โหยังหาทานได้ด้วยนะ
ปลาเผาแบบนี้ ใช่นะฮะแล้วก็ทางร้านร่วมโครงการคนละครึ่ง

แช่น้ำแร่แช่เท้ากันสักนิดหนึ่งนะฮะ

เพราะว่านี่คือน้ำผู้ร้อนสมอทอง

หุบเขาติดกับป่าห้วยขาแข้ง
มรดกโลกนะครับแล้วก็ติดกับ
ดังนั้นมองไปก็สวยงาม
วิวทิวทัศน์แล้วก็ได้แช่น้ำร้อนแบบนี้นะฮะ
อกจากนี้ท่านยังสามารถไปแวะกราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ใหญ่สูงสง่าประดิษฐานอยู่ใจกลาง
ในพื้นที่น้ำผู้ร้อนสมทองนี่แหละฮะ

แล้วก็ พอไปไหว้พระเสร็จ
กลับมาแช่ออนเซ็นน้ำแร่ธรรมชาติ

นี่เป็นออนเซนเลยนะฮะ

แล้วก็ทำให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น
ส่วนใครบอกว่าขอพักค้างคืนได้ไหม

อยากจะอยู่อีกสักคืนนึงพรุ่งนี้ก็เที่ยวต่อนะฮะก็สามารถไปตั้งแคมป์ได้ที่ แบบค้างคืนนะ ในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับก็ตั้งแคมป์
ได้กลางเต็นต์รับลมหนาวได้นะครับช่วงฤดูหนาวแบบนี้
ทางแหล่งท่องเที่ยวต่างก็มีให้บริการ
เต็นต์แคมปิ้งนะฮะแล้วก็ที่พักนะครับ
โทรไปสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะฮะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า แปด แปด เก้า หก นั่นเองนะฮะ
ลองโทรไปดูให้เบอร์อีกครั้ง ศูนย์ แปด ศูนย์